มาดูเหตุการณ์สลดค่ะที่ไม่น่าเชื่อนะคะ
ว่าแม่ที่เพิ่งคลอดลูกออกมาจะฆ่าลูกแท้ของตัวเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
เป็นพื้นที่สอนอบึงกลุ่มนะคะมีสาวพม่าค่ะ
เขาคลอดลูกในบ้านของนายจ้างแล้วไม่อยากจะให้ใครรู้
ฆ่าลูกแท้ของตัวเองแล้วทิ้งถังขยะค่ะ
เมื่อกลางดึกนี่เองค่ะตำรวจสนบึงกลุ่มได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนพบศพทารกเพศชาย
จากการสอบถามเบื้องต้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยนวมินเจ็ดสิบแยกห้าขีดสี่ที่เขตบึงกลุ่ม
คลอดลูกในห้องพักในบ้านหลังนี้แล้วกลัวคนจะรู้
เอากระดาษยัดใส่ปากลูกที่เพิ่งคลอดออกมาค่ะ
แล้วก็เอามีดปอกผลไม้ยาวสี่นิ้วปาดคอ
แทงทะลุคอเด็ก จนเด็กเสียชีวิต
แล้วก็เอาเสื้อมาคลุมศพนะคะห่อด้วยผ้าสามชั้น
แล้วก็ใส่ถุงดำไปทิ้งในถังขยะในห้อง
แล้วก็ไปบอกในจ้างว่าให้พาไปรักษาตัวหน่อย
ที่โรงพยาบาลนพรัชเพราะว่าเสียเลือดมาก
ทีนี้ค่ะพอไปถึงคุณหมอก็ตรวจแล้วก็สอบถาม
หญิงชาวพม่าคนนี้ก็รับสารภาพว่าฆ่าลูกของตัวเอง
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในถังขยะที่ห้อง
ทีนี้พอในจ้างรู้เรื่องก็กลับไปที่บ้าน
ก็เจอศพเด็กจริงนะคะเป็นทารกเพศชาย
ก็เลยนำศพไปให้ตำรวจที่สอนอบึงกลุ่ม
ในจ้างบอกว่าหญิงสาวชาวพม่าคนนี้
มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องค่ะ
สาเหตุที่เกิดเรื่องแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่า
หญิงสาวชาวพม่าคนนี้อาจจะเครียดที่เลิกกับสามีคลอดลูกออกมาก็เลยก่อเหตุสลดนี้ฆ่าลูกของตัวเองนะคะที
พอเจ้าหน้าที่เขาแกะห่อที่คลุมศพเอาไว้เนี่ยนะ ไปเจอยาเส้น หมากพลู ขนม ใบไม้สามใบ
คล้ายกับสะกดวิญญาณเด็กเอาไว้ค่ะ
ห่อรวมกับศพเด็กอะครับทีนี้ค่ะหญิงสาวชาวพม่า
ที่เป็นแม่เด็กเนี่ยนะคะก็ตอนแรกอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัช
ก็รักษาตัวก่อนเพราะว่าเสียเลือดมาก
ทีมข่าวก็ไปถามเรื่องนี้ที่โรงพยาบาล
ก็ทำให้รู้ว่าตำรวจรับตัวไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนายจ้าง
บ้านที่เกิดเหตุในซอยนวมินเจ็ดสิบ

แต่ว่าเพื่อนบ้านบอกแค่สั้นว่า
ไม่เคยรู้ว่าบ้านหลังนี้มีแม่บ้านเป็นสาวพม่านะ

ก็เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
อาจจะเป็นการขอขมาศพมากกว่า
แต่ว่าทีนี้นะคะทางตำรวจสนบึงกลุ่มแจ้งว่า
ได้นำตัวหญิงชาวพม่าคนนี้ไปฝากขังต่อสารอาญารัชดาแล้วนะคะ
แล้วเขาก็รับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเองจริง
แต่ไม่ยอมบอกสาเหตุค่ะว่าทำไมถึงฆ่าลูกแบบนี้
เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาสองข้อหานักนะคะ
ข้อหาแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาที่สองปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพ
เรื่องต้นตอนนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตรที่ชัดเจน
แพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะ
สำหรับศพของเด็กที่ถูกแม่แท้ฆ่าค่ะ